สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้สภาพอากาศในเมืองไทยหลายจุดหลายพื้นที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับอุณหภูมิในหลายพื้นที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเกิดจากเหตุปัจจัยใดนั้นเดี๋ยวเรา
ที่นะครับที่ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวก็คืออุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียสอยู่
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาว
จะสังเกตว่ายังคงมีปกคลุมอยู่บางจุดบางพื้นที่ในช่วงหกโมงเช้า
จะสังเกตว่ามีการปกคลุมในบริเวณทางตอนบนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงราย
ในขณะที่พื้นที่อื่นในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
อากาศเย็นสบายครับส่วนตอนกลางเป็นสีเหลือง
นั่นก็หมายความว่าความชื้นค่อนข้างเยอะละทีเดียว
อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวในช่วงเช้า
คำนวณต่อไปในช่วงบ่ายในวันนี้จะสังเกตว่าเริ่มปรากฏพื้นที่สีม่วง

อุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
คำนวณต่อไปตลอดสุดสัปดาห์นี้อุณหภูมิยังคงทรงๆแบบนี้
นั่นก็หมายความว่าในช่วงกลางวันหลายจุดหลายพื้นที่ยังคงต้องเฝ้าระวัง
แล้วก็เรื่องของหมอกครับอาจจะต้องระวังเพิ่มเติมนิดหน่อย
เพราะว่าในบางพื้นที่ในช่วงที่มีการอ่อนกำลังของบริเวณความกดอากาศสูง
มวลอากาศเย็นนั้นก็จะทำให้เกิดหมอกหนาเกิดขึ้นได้
ดังนั้นการใช้รถใช้ถนนในช่วงเช้าตรู่ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เปิดไฟตัดหมอกด้วยนะครับขณะขับขี่ยานพาหนะ
ไปดูกันที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้กันบ้างนะครับ
หลังจากที่มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงไปเนี่ย
ก็ทำให้ตอนนี้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ในพื้นที่อ่าวไทยรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝั่งอันดามานั้นอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่ก็ยังคงไว้วางใจไม่ได้เรื่องของสถานการณ์คลื่นครับ
เพราะว่าจากการตรวจสอบก็พบว่าหลายจุดหลายพื้นที่ในบริเวณทางตอนล่างนะครับ
ฝั่งอันดามันคลื่นยังคงแรงอยู่นะครับ
โดยเฉพาะช่วงสายคลื่นอาจจะแรงเป็นพิเศษ
ดังนั้นใครที่จะเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ขณะที่สถานการณ์ฝนก็จะลดลงนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เราจะได้เจอกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้
แน่นอนครับสุดสัปดาห์นี้เป็นวันหยุดยาวนะครับ
โดยเฉพาะวันจันทร์หลายคนวางแผนเดินทางไปทำบุญตักบาท
รวมไปถึงไปสการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างทั่วประเทศไทย
วันนี้รู้ก่อนร้อนหนาวนะครับมีพระธาตุตามจุดต่างๆมาแนะนำนะครับ
สำหรับใครจะไปวันนี้มีการตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วย
เริ่มต้นที่ภาคเหนือก่อนนะครับ
เช้านี้พาไปกันที่บริเวณจังหวัดลำปางครับ
ที่นี่มีพระธาตุลำปางหลวงถือว่าเป็นพระธาตุที่เป็นศูนย์กลางของ
ลำพักกะปะนครเมืองโบราณของล้านนาครับ
ภายในบรรจุพระบรมศาลีริกฐาตุส่วนหน้าผากและลำคอ
นอกจากนี้ใครไปเนี่ยนะครับยังสามารถให้จะชมปรากฏการณ์ภาพเงาพระธาตุหัวกลับ

สำหรับสภาพอากาศสุดสัปดาห์นี้ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งนะครับ
มีเมฆเป็นบางส่วนเท่านั้นจึงทำให้ตอนกลางวันอากาศค่อนข้างร้อน
เลยทีเดียวนะครับมีรุ้นว่าบางวันอาจจะไต่ระดับไปแตะเกือบ
องศาเซลเซียตในช่วงกลางสัปดาห์มีลุ้นอาจจะเกิดฝนเกิดขึ้นได้
ต่อกันที่ภาคอีสานนะครับพาคุณผู้ชมไปที่พระธาตุพนม
จังหวัดนครพนมครับ ที่นี่มีความโดดเด่นก็คือด้วยรูปลักษณ์ของ พระธาตุพนม
นะครับที่มีลักษณะคล้ายกับกลีบบัวตูมภายในมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ส่วนกระดูกหน้าอกของพระพุทธเจ้านะครับเป็นพระธาตุประจำปีวอกหรือว่าปีลิงนี่เอง
โดยเฉพาะในวันที่ สิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้
ที่พระธาตุพนมเนี่ยนะครับก็มีการจัดงานนามัศกาลพระธาตุด้วย
สำหรับใครจะไปมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
จากการตรวจสอบพบว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้
อุณหภูมิยังคงเย็นสบายในช่วงเช้านะครับ

แต่ว่าช่วงกลางวันครับอากาศค่อนข้างที่จะร้อนละอุเลยทีเดียว
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียต
ล่องใต้กันบ้างนะครับไปที่พระบรมธาตุเจดี
จังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นพระธาตุที่สร้างขึ้นเมื่อเจ็ดร้อยปีก่อนครับ
เป็นพระธาตุที่มีลักษณะเป็นแบบลังกานะครับ
ทรงระคังคว่ำมีขนาดใหญ่มาก
ภายในบรรจุพระทันตธาตุของพระพุทธเจ้า
ซึ่งในวันมาคบูชาแล้วก็วิสาข
บูชาจะมีประเพณีแห่ผ้าขึ้นพระธาตุนะครับ
สภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

อากาศตลอดทั้งวันตลอดทั้งสัปดาห์ยังคงทรง

สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียต
ขณะที่กลางสัปดาห์ยังคงมีลุ้นว่า
ในบริเวณพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานคร
สำหรับใครสนใจอยากที่จะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ

หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าภายในเจดีภูเขาทองเนี่ยนะครับ
จะมีการอัญเชิญพระบรมศาลิริกธาตุ
ไว้ภายในองค์พระเจดีอยู่หลายครั้ง
โดยครั้งล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับได้มี
ได้มีการประกอบพิธีอันเชิญพระบรมศาลีริกธาตุ

อายุกว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปี
ประดิษฐานบนยอดภูเขาทอง

ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
พบว่ามีเมฆเป็นบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้านะครับ
วันพรุ่งนี้มีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยบางแห่ง

สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียสครับ
ทั้งหมดนี้คือการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศนะครับ
รวมไปถึงการคาดการณ์สภาพอากาศ
ในแต่ละสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา

แล้วก็ขอให้เต็มอิ่มกับการทำบุญในวันมาคบูชาด้วยนะครับ
นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถให้จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ผ่านทางแอปพลิเคชัน มายไทยรัฐ
ตอนนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ